นี้กรกตยังไม่ได้มีการประกาศรับรองสอสอ
รวมทั้งผลการเลือกตั้งทั้งหมดอย่างเป็นทางการ
แต่เขาว่ากันว่าการที่นายพิธาลิ้มเจริญรัฐจะกล้าวเข้าไปนั่งบันลัง
เป็นนายกรัฐมนตรีต้องฝ่าด่านหลายด่านครับ

ต้องฝ่าถึงสิบแปดอรหันต์กว่าจะเป็นจอมยุทธที่สง่างามแล้วสร้างชื่อเสียงได้
แต่ว่าตัวของนายพิธากว่าจะไปนั่งเก้าอี้ของนายกรัฐมนตรี
ฝ่าด่านอะไรบ้างติดตามในเจาะสนามการเมืองครับ

พัดมาถึงเกือบจะแทบทุกคนทุกแห่งต่างก็พูดคุยแต่เรื่องการเมือง
มีทั้งความเห็นในทิศทางเดียวกันและความเห็นที่แตกต่าง
แต่ทั้งหมดนั้นอยู่บนพื้นฐานของคำว่าประชาธิปไตย
ที่ยอมรับในความเห็นซึ่งกันและกัน
หนึ่งในหัวข้อสนทนาในทุกสภากาแฟทั่วประเทศคุยกัน
คงหนีไม่พ้นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบว่า
ทิมพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล
จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบหรือไม่
หลังมีผู้หวังดีประสงค์ร้ายร้องเรียนเรื่องการถือหุ้นสื่อ
แถมมือกฎหมายของรัฐบาลอย่างนายวิศนุเครืองามก็ยังชี้ช่องด้วยว่า
ถ้าจะฟ้องจะมีสามประเด็นด้วยกันก็คือ
การขาดจากการเป็นสอสอขาดจากการเป็นนายก
และการเซ็นรับรองสมาชิกพักสมัครสอสอ
โดยเฉพาะประเด็นหลังถ้าศาลสรุปว่าผิดก็ต้องเลือกตั้งซ่อมใหม่ทั้งประเทศ
บอกหมดเลยว่าถ้าจะฟ้องจะมีกี่ประเด็นที่จะฟ้องได้อะไรบ้าง
แต่อดีตกรกตอย่างเจ๊สดศรีสัตยธรรมก็ตอบกลับทันทีว่า
กฎหมายเลือกตั้งได้มีการแก้ไขใหม่แล้ว
เรื่องดังกล่าวถ้าศาลสรุปว่าผิด
จะเป็นการรับผิดเฉพาะตัวไม่เกี่ยวข้องกับพัก
และว่าที่สอสอจะไม่หลุดจากตำแหน่งอย่างแน่นอน
จึงไม่ต้องเลือกตั้งซ่อมแต่อย่างใด
ถ้าเป็นเช่นนั้นพิธาจะต้องฝ่ากี่ด่าน
เพื่อขึ้นไปถึงบันลังนายกรัฐมนตรี
อาจารยุทธพรอิสระชัยอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชบอกว่า
ด่านหินที่นายพิธาต้องฝ่าไปให้ถึงฝันประกอบไปด้วย
การรับรองผลของกรกตและคดีหุ้นสื่อ
ที่ต้องรอคำตอบสุดท้ายว่าจะออกมาอย่างไร
ประเด็นมุ้งหรือกลุ่มย่อยทางการเมือง

ที่อาจจะฟรีโหวตในการเลือกนายก
และสวสองร้อยห้าสิบเสียงที่ถือว่าเป็นด่านใหญ่ที่สุด
เราลองนั่งจินตนาการนะครับว่า
มีสวเนี่ยจะมาโหวตให้นะครับอย่างมากที่สุด

พรรคก้าวไกลสามารถที่จะรวมเสียงนะครับ
ให้ได้มากกว่า สามร้อยสิบสาม ขึ้นไปอีก
มีพรรคเล็กพรรคน้อยนะครับมาร่วมกันอีก

บวกกับ สามสิบ สวที่จะสนับสนุน

อันนี้คือแบบเราจินตนาการไปในทางบวกแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือโจทย์ที่ใหญ่เหมือนกัน

คือสิ่งที่จะทำให้คุณพิธาไม่ถึงฝั่งฝัน

จอมยุทธ์ของวัดเศร้าลินจะลงจากเขาได้
จะต้องฝ่าด่านสิบแปดอรหารมนุษย์ทองคำให้ได้
ถึงจะมีสิทธิ์ออกไปท่องยุทธภพ
สร้างชื่อเสียงให้กับสำนัก

หากพิธาลิ้มเจริญรัฐต้องการจะขึ้นไปเป็นผู้บริหารประเทศนี้
จะต้องฝ่าด่าน สองร้อยห้าสิบ สวให้ได้ก่อนเช่นกัน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน ด่านสวน่าจะเป็นด่านที่หนักที่สุดแล้วก็ลุ้นที่สุดของคุณพิธานะคุณผู้ชมครับ